แต่ส่วนข่าวนี้ก็เป็นคำเตือนนะคะให้ระมัดระวัง
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการซื้อของจากร้านค้าออนไลน์นะคะ
เว็บช้อปปิ้งนะคะหรือว่าการใช้เตาอบขนมปังนะคะ
เป็นเรื่องเตือนภัยค่ะร้านค้าอบขนมปังเบเกอรี่ต่าง
ก็ต้องระมัดระวังด้วยกรณีนี้เนี่ยนะคะ
เขาบอกว่าเขาซื้อเตาอบมาแค่เดือนเดียวแล้วกำลังใช้งานอยู่
กำลังเขาเรียกกำลังวอร์มเตาให้เตามันเริ่มมีความร้อน
ปรากฏว่ามันเกิดระเบิดขึ้นมาค่ะคุณผู้ชม
นี่ค่ะ นี่ถ้าอยู่ตรงนั้นก็โหได้รับบาดเจ็บเลยนะคะ
มันมีมีประกายไฟด้วยนะคะครับนี่เป็นภาพที่กล้องวงจรปิดเนี่ย
บันทึกได้ตอนที่เตาระเบิดพอดีค่ะคุณพดุงศักดิ์รุ่งเรืองระยับกุลค่ะ
เจ้าของร้านเล่าให้ทีมข่าวฟังบอกเนี่ยเตาตัวนี้เพิ่งซื้อมาได้แค่เดือนกว่า
เท่านั้นเองซื้อผ่านแอปช้อปปิ้งชื่อดังนะคะ
ราคานี่ ไม่ใช่ น้อยๆนะ คุณณัฐพงษ์ แสนกว่าบาท เตาอบราคาสูงเลยล่ะ นะคะ คือถ้าสมมุติ ว่า มี อะไหล่ ประตู ได้ก็ ผมก็สามารถ คิดว่าน่า จะเป็นครับโอ้โฮครับ
ตอนเกิดเหตุเนี่ยเขากำลังเอาพิมพ์ขนมไปอุ่นจะได้เทขนมลงไปนะคะ
พอเดินเครื่องได้สักสิบห้านาทีมันเกิดแบบนี้ค่ะ
แล้วเสียงดังมากนะคะเหมือนกับหม้อแปลงระเบิดเลย
แล้วก็เป็นภาพอย่างที่เราเห็นเห็นกันเนี่ยค่ะ
ก็บอกโชคดีจริงๆตรงนั้นเนี่ยไม่มีคนอยู่หน้าเตาก็เลยไม่มีใครได้รับบาดเจ็บ หรือใช้
มันก็มีทั้งสองแบบ มีทั้งสองแบบเราก็ยังไม่ทราบว่าอันนี้เขาใช้อะไรนะคะ อ๋อมีสองแบบ
ผู้เสียหายเนี่ยเขาบอกว่าที่ได้ออกมาโพสต์เนี่ย
เพราะว่าอยากจะเป็นอุทาหรณ์สำหรับคนที่อยากซื้อสินค้าทางแอปพลิเคชันออนไลน์นะคะเพราะว่าผู้เสียหายเนี่ยติดต่อไปที่ผู้ขายเพื่อที่จะขอให้รับผิดชอบเพราะว่าอันนี้ยังเหลือสัญญาการรับประกันสินค้าหนึ่งปีแต่ก็เนี่ยค่ะตรงเนี้ยประเด็น
นี่ก็น่าสนใจเพราะว่าเขาบอกว่าเขาโดนบ่ายเบี่ยงไม่ยอมรับผิดชอบ
ตอบมาแต่ว่าเดี๋ยวส่งรถมารับไปตรวจเช็คให้แต่ออกค่ารถเองนะค่าขนส่งออกเองนะ
พอถามว่านานไหมก็รอเดือนนึงก็ต้องรอไปก่อน
เขาก็มองว่าโอ้โหออเดอร์ก็มาแล้วรอไม่ไหวเขาต้องตัดสินใจซื้อเตาอบใหม่ค่ะ
คดีความตอนนี้ค่ะเจรจากันอีกสักรอบหนึ่งถ้าหากว่าถ้าไม่รับผิดชอบเท่าที่ควร
เขาบอกว่าเขาจะไปแจ้งความเพื่อเป็นหลักฐานไว้ก่อน
แล้วเขามองว่าการระเบิดแบบนี้มันอันตรายถ้ามีคนอยู่หน้าเตาถึงแก่ชีวิตแน่นอน
อันนี้สรุปแล้วเป็นแก๊สนะคะ เป็นเตาอบแบบแก๊สค่ะคุณ ผู้ชมครับอ๋อฮะ
มันเหมือนมันมีแรงดันนะนี่เราก็ไม่ได้อบอะไร เอ่อผมก็บอกว่าตอนนี้ผมเสียหายอยู่ เพราะว่ามีออเดอร์ลูกค้ามาแล้วก็รับเงินมาแล้ว
แล้วก็ลูกค้าก็คาดหวังเพราะว่าสั่งไปเป็นของขวัญอย่างเงี้ย
เขาพอจะช่วยอะไรได้ไหมเช่นให้มันเร็วขึ้นหรือว่าเอ่อช่วยอะไรได้ไหม
เขาบอกว่าช่วยไม่ได้แล้วก็จริงๆแล้วทางคุณเสียผลประโยชน์เนี่ย
เพราะว่าผมเนี่ยเอาเตาเขามาทำขายผมได้กำไรเขาไม่ได้กำไรด้วย

ผมขายผมได้กำไรเขาไม่ได้กำไรด้วย
ผม เอ่อคราวนี้ผมเสียประโยชน์เขาก็ไม่ได้ได้ประโยชน์ด้วยเหมือนกัน
นี่แหละค่ะก็เป็นการเตือนนะคะสำหรับผู้ที่ ใช้เตาอบค่ะ อืม ครับ